คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นกลางดึกหกกันยายนนะคะที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถนะคะ
ก็คือสองกลุ่มผับปิดตอนตีหนึ่งกำลังจะกลับอยู่แล้วนะคะ
แล้วทางผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นผู้ชายก็มากับภรรยามากับเพื่อนด้วย
แซวผู้หญิงของกลุ่มผู้ก่อเหตุแต่ที่เขาแซวก็เพราะว่าเขารู้จักกัน
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายที่อยู่ในกลุ่มของผู้หญิงเนี่ยมีปืนแล้วก็ยิงใส่จนเขาเสียชีวิตเลยนะคะ
คนก่อเหตุในต่อชดด้วยแต่เรามีคลิปภาพค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุนี้
เป็นภาพของผู้เสียชีวิตเขาอยู่กับภรรยาในผับนี้
ก่อนที่จะเกิดเหตุก่อนที่จะถูกยิงตายอะค่ะไปดูคลิปนะคะ
คือคืนเดียวกันกับที่เกิดเหตุนะคะแต่เป็นก่อนเกิดเหตุ
นายอาทิตย์แจ้งสว่างหรือในท็อปอายุยี่สิบเจ็ดปี
ผู้เสียชีวิตนะคะใช้ ใช่ค่ะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายกับภรรยา คนที่อยู่ข้างหลัง
นี่คือภรรยาเขา นางสาวอภิญญาโพชัยอายุยี่สิบสามนะคะ ครับ
ก่อนเกิดเหตุเขาก็สนุกสนานกันอยู่ในร้าน
ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการยืนยันได้ว่า
ที่บอกว่าเขาไปแซวผู้หญิงของอีกโต๊ะนึง
จนทำให้ต่อชะดอคนนั้นโมโหเนี่ย

ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย

ภรรยาเขาก็อยู่ค่ะครับนี่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยเป็นภาพกำลังมีความสุขกันนะคะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าพอผับปิดออกมาที่ลานจอดรถ
นายอาทิตย์ถูกสิบตำรวจโทพุทธิสันจำปีอายุยี่สิบหกปี
ตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อุบลราชธานี
ภาพขวาก็คือลานจอดรถที่เป็นจุดเกิดเหตุ
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดอุบลราชธานี
ไปตรวจสอบแนววิถีกระสุน ไปตรวจสอบรอยนิ้วมือแฝงที่รถทั้งสองคันนะคะทั้งฝั่งของผู้ก่อเหตุและฝั่งของผู้เสียชีวิตก็อยู่ในลานจอดรถนะคะ
ด้านหน้าของรถนะคะทางฝั่งซ้ายนะคะ มีรอยเหมือนกับถูกถีบ จนเป็นรอยบุบนะคะ ครับ อืม
มีรอยกระสุนเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นข้างรถฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็ไฟท้าย

เหตุการณ์นิดนึงนะคะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นหกกันยายนนะคะช่วงดึก
คือนายอาทิตย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยกับนางสาวอภิญญาภรรยาและเพื่อนรวมแล้วเจ็ดคนนะคะ
ร้านเลิกค่ะประมาณเกือบเกือบตีหนึ่ง
ทั้งหมดก็ไปที่ลานจอดรถของร้านก็จะขับรถกระบะสีดำกลับบ้านกันนะคะ ครับ
นายอาทิตย์ผู้เสียชีวิตเดินไปที่รถพร้อมกับเพื่อนผู้ชายหกคน
ภรรยาเนี่ยรออยู่ที่หน้าร้านไม่ได้เดินไปที่ลานจอดรถด้วยค่ะ
ตำรวจโทพุทธิสันผู้ก่อเหตุก็ไปที่ลานจอดรถ
พร้อมกับแฟนสาวและนางสาวเปรียวซึ่งเป็นเพื่อนของแฟนผู้ก่อเหตุ
แต่นางสาวเปรียวคนนี้เขาเป็นพี่สะพ้ายของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนอื่นด้วยก็เดินกันไป
ทีนี้ค่ะทางนายอาทิตย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาแซว
แซวนางสาวเปรียวว่าน้องสาวมากับใคร
แต่ที่เขาแซวเนี่ยเพราะเขารู้จักกัน
ใช่เพราะฝ่ายหญิงเนี่ยนางสาวเปรียวเป็นพี่สะพ้ายเขา
แต่ก็ใช้คำประมาณว่า มากับใครล่ะผู้สาว มากับใครอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่กลายเป็นว่าสิบตำรวจโทพุทธิสันเนี่ยเดินมากอดคอแฟนสาวของตัวเองเลยนะ
ครับแล้วไปที่รถแต่นายอาทิตย์เขาก็คุยกับนางสาวเปียวนะคะ
เสร็จทักเสร็จก็ยืนคุยกันตามภาษาคนรู้จักสักพักหนึ่ง
สิบตำรวจโทพุทธิสันยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่ง
เพื่อนของนายอาทิตย์ก็วิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด
ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะเอาปืนยิงในอาทิตย์นะคะกระสุนเข้าหน้าอกและเข้าศีรษะจนเสียชีวิตนะคะ
มีเพื่อนของนายอาทิตย์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกสองคน
คือนายปรีชาอภิชนอายุสิบแปดถูกยิงเข้ากลางหลังเข้าเอว

อีกคนนึงคือนายวิทูลจุมพักดีอายุยี่สิบสามปีถูกยิงเข้าแขนขวาค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจสอบที่รถกระบะสีดำของฝั่งผู้เสียชีวิตนะคะ
กระสุนเนี่ยประมาณสักหกนัดได้
นี่นะคะ รถกระบะของทางฝั่งผู้ก่อเหตุเขาก็เป็นรถ สีขาว
ของฝั่งผู้เสียชีวิตเป็นรถสีดำนี่นะคะ
มีปลอกกระสุนปืนแปดปลอกตกอยู่
ก็เป็นปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มม หก ปลอกนะคะ
เก้ามมอีกสองปลอกปืนกล็อกก็ตกอยู่นะคะ
ตำรวจก็บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน
จนตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาแสดงตัวหรือมารับนะคะ
ว่าเป็นเจ้าของปืนกล็อกที่อยู่ในที่เกิดเหตุเพราะมีปืนตกอยู่ด้วยนะคะ
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของปืนกระบอกนี้
ทีนี้ค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสามีโทรศัพท์ไปหาแต่ตัวเองไม่ได้รับ
พอจะเดินไปหาที่รถได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แล้วก็ถึงมารู้ว่าสามีถูกยิงตาย
ตอนนี้ยังสงสัยอยู่เลยนะคะว่าทำไมถึงเจอปลอกกระสุนปืน
ที่ยิงสามีตกอยู่ในที่เกิดเหตุสองขนาด
สองขนาดหมายความว่าปืนก็ต้องสองกระบอกสิ ครับ
จากการสอบถามนางเสาเปรียวก็ได้ข้อมูลมาว่า
สามีเธอถูกยิงจากด้านหลังระยะประชิดโดยไม่ได้ตั้งตัวเลย
แล้วก็ไม่ได้มีการยิงต่อสู้กันนะ
อาวุธปืนจุดสามแปดพร้อมเครื่องกระสุนที่เจอในรถกระบะของสามีเธอนะ
เธอบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นปืนใครนี่ค่ะปืนกระบอกนี้นะคะ ครับ เปรียวบอกว่าคือจังหวะที่ยิงก็คือแบบประชันชิดเตรียมหัวแล้วก็ยิงตรงนี้แล้วพี่ล้มลงไปเปียวมันก็ตกใจมันก็ช็อกมันก็กรี๊ดแล้วมันก็วิ่งหนีเลยแล้วมันก็
ก็รัวเลยกาดรัวเลย คือหนูไม่รู้ว่าเขา
เหตุอะไรที่เขาบอกว่าเขาป้องกันตัวนี้คือหมายหมายความว่า เขากลัวพวกนี้ตีเขาหรือเปล่าแต่ถ้าป้องกันตัวยิงขึ้นฟ้าแค่นี้คนเขาก็แตกหมดแล้วพี่
มันกลัวใครจะไม่กลัวปืนใช่ไหม
อันนี้แฟนหนูยืนคุยอย่างนี้อยู่ดีตายได้ยังไง
มันไม่ใช่พี่มาประชันชิดขนาดนี้มันไม่ใช่ป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ
ถามว่ามีเรื่องในผับไหมหนูอยู่กับแฟนหนูตลอดไม่มี

ทีมข่าวของเรานะคะก็ไปดูเฟซบุ๊กของทางผู้ก่อเหตุย้อนหลังนะคะ
เฟซบุ๊คของสิบตำรวจโทพุทธิสันเนี่ยค่ะ
ช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โพสต์รูปปืนด้วยนะคะ

ปรากฏว่าไม่มีปืนจุดสี่ห้าที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าปืนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นปืนของใคร
แต่ว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเขาโพสต์รูปปืนเอาไว้แบบนี้ค่ะครับ
หลังเกิดเหตุครอบครัวนำศพของผู้เสียชีวิต
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าเรไรกยาวาสนะคะ
ที่ตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อนรุ่นน้องของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์

ตัวนายอาทิตย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยืนคุยอยู่กับนางสาวเปรียวอยู่ที่ลานจอดรถ
ผู้ก่อเหตุเอาปืนมายิงในระยะประชิดเลยนะคะ
แต่เพื่อนคนนี้เขาบอกว่ามองไม่เห็นนะ
ว่าปืนที่ผู้ก่อเหตุใช้เป็นปืนอะไร
เพราะมันมืดมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้ก่อเหตุใช้ปืนกี่กระบอกนะคะ
ปุ๊บแล้วเพื่อนที่ล้มที่โอมคนชื่อโอมโดนยิงวิ่งไปด้วยผมวิ่งตามผมไปเข้าใจไหมพี่ แล้ว มันบอกว่าผมมันมันโดนยิงผมก็หันมาผมไม่เชื่อผมบอกว่าผมเดินไปดูเห็นแต่เลือดผมมัน ผมก็บอกมันก็บอกว่าจับมือกูหน่อยเห็นว่าผมก็จับมือมันใช่ไหม แล้วจับมือสักพักหนึ่ง

ผมก็วิ่งไปเห็นแต่พี่ผู้ตายล้มลง

นายนัทพัศกรหาสุกอายุยี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ

ครอบครัวเขาก็กังวลใจว่าเอ๊ะคดีจะไม่คืบหน้าหรือเปล่า
อยากให้เรียกพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ไปสอบปากคำอย่างละเอียดด้วยนะคะ
เป็นธรรมจากทางทางตำรวจนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราชคุณจะต้องทำหน้าที่ของคุณให้ให้ให้ตรงกับกับกับงานภาระงานที่คุณทำคือคนที่เสียไปแล้วคุณจะพูดว่าคนตายก็คือคนตายมันไม่ใช่แล้วคนที่อยู่ข้างคนที่อยู่ข้างหลังเขาล่ะคะ ภรรยาลูกเขายังเล็กๆอยู่เลยตัวตัวเล็กๆน่ารักมาก
แล้วเขาจะอยู่ยังไงในเมื่อขาดเสาหลักไปขนาดนี้
ผู้เสียชีวิตเขามีลูกสาวนะคะ

อายุแค่หนึ่งขวบสองเดือนเองอะค่ะ
นางสุมาลีแจ้งสว่างอายุห้าสิบสี่ปี

เมื่อคืนนี้ก็เลยต้องไปนอนกับหลานสาว
ก็เป็นลูกของผู้เสียชีวิตก็ต้องไปนอนช่วยดูที่บ้านนะคะ
ตอนตีสองสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงประตูเปิดเอง

ก็ลุกขึ้นมาดูนะคะแต่ไม่เจออะไร
น้าก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณของนายอาทิตย์หลานชายกลับมาที่บ้านหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เพราะว่าช่วงกลางวันก็ได้กลิ่นคาวเลือด
ก็เลยพยายามจะอธิษฐานพยายามจะพูดบอกหลานให้ไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไร
แล้วก็มีเสียงหมาหอนด้วยนะคะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็ร้องไห้ไม่หยุดค่ะ
เสียงประตูรั้วมันเปิดนะดังอี๊ด

ยายก็เลยลุกมาส่องแล้วก็เปิดหน้าต่างดู
หน้าต่างเป็นกระจกเนอะแล้วก็ส่องหามองหาก็ไม่มีใคร
ทีนี้ยายก็เลยว่าเออท็อปเอ้ยไปดีสมสุขนะลูกนะไม่ต้องห่วงมิเทลมัน
ก็บอกอย่างนี้ทีนี้หมาก็หอนออกมาข้างนอกเลย
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีบอกว่าก็สอบปากคำสิบตำรวจโทพุทธิสันผู้ก่อเหตุ
นานกว่าหกชั่วโมงนะคะเพราะว่าเขาก็มอบตัวเพื่อสู้คดี
เขายอมรับว่าใช้ปืนเก้ามอมอยิงเข้าไปในกลุ่มของผู้เสียชีวิตจริง
แต่เขาอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวครับเขาบอกว่ากลุ่มของผู้เสียชีวิต
วิ่งเข้าไปจะทำร้ายทางเขาก่อน เขาบอกแบบนี้นะคะ อืม
หลังเกิดเหตุก็วิ่งเข้าป่าหลังร้านก็เหน็บปืนเอาไว้ด้านหลัง
ไม่รู้ว่าปืนหายไปตอนไหนค่ะ ครับ
ทางตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่ายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งตัวผู้ต้องหาเขาก็วางหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน

โอ้โห แต่คุณก็พกปืนไปเที่ยวผับอะ